คุณผู้ชมคะและนอกจากปวงชนชาวไทยค่ะ
ที่ร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะคะ
ต่างชาติก็ได้ร่วมกันแสดงความยินดีเช่นเดียวกันค่ะ
สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำราชอาณาจักรไทย
ได้ ร่วมเฉลิม ฉลอง และถวายพระพร ในโอกาส พระราช พิธี บรม ราชาภิ เษก 和泰国民众一道， 热烈庆祝瓦吉 拉隆功国王加冕。
โดยนายหลู่เจียนเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย
ได้กล่าวอวยพรให้ประเทศไทยใต้ร่มพระบาทสมเด็จ
พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกร
พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวมีความมั่นคงสงบสุขเจริญรุ่งเรือง
นอกจากนี้นายหลูเจี้ยนยังกล่าวอีกนะคะว่า
ความสัมพันธ์จีนไทยจะก้าวขึ้นสู่ขั้นใหม่อย่างต่อเนื่อง
จากการทรงเอาพระไทยใส่และสนับสนุนของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ

เช่นสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา
โดยสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐ
ได้โพสต์ข้อความผ่านหน้าเฟซบุ๊ก

พระองค์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ

สถานทูตอังกฤษได้โพสต์ข้อความถวายพระพร
ในโอกาสงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ครั้งเมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษา
โดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า

สิริวัฒนาพนวดีประทับอยู่เคียงข้างค่ะ
นอกจากนี้นางฮาลิมะยาคอป
ประธานาธิบดีหญิงของประเทศสิงคโปร์

และร่วมถวายพระพรผ่านทางจดหมาย

วงชนชาวไทยจะเห็นการพัฒนา

ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
นอกจากนี้นางจาขอบแสดงความเชื่อมั่น
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสิงคโปร์
แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ